ตลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวที่ทั้งแปลกแหวกและเอ๊ะจนชวนงงปนสงสัยมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว
โอมนะโม
เฮ้ยคุณผู้ชมตกใจหมดเลยครับวันนี้ที่สวดคาถาแบบนี้จะทำมหากระทะครับ
แต่ไม่ใช่กระทะธรรมดานะเป็นกระทะแม่ไม้ลงยัน

เจอแล้วครับเฮ้ยนี่คือกระทะลงยันแปลกมากคุณผู้ชมดูดิ
มีอัคระด้วยนะน่าสงสัยมากว่าทำไมเขาถึงลงยันที่กระทะครับคุณผู้ชม
งั้นเราไปตามหาเจ้าของกันดีกว่าไหมว่าเหตุผลอะไรเขาถึงลงยันแบบนี้
ไปกันเลยครับที่บ้านหลังนี้นั่นแหละไป
สวัสดีครับใครเป็นเจ้าของกระทะอันนี้ครับฮัลโหล
เอ้า ค่ะ
คุณแม่ศรีเป็นเจ้าของกระทะอันที่เห็นอยู่ข้างหน้านู้น
ทำไมที่มาที่ไปถึงได้เอากระทะไปไว้ข้างหน้าล่ะครับ คุณแม่ศรีฮะ ก็ค
คือกระทะเนี่ยชื่อว่ากระทะปะทะสิ่งที่ไม่ดีออก
แล้วติดสูงขนาดนี้นี่ใครเป็นคนไปติดให้ครับคุณแม่?

เดี๋ยวนะลักษณะกระทะเนี่ยมันเหมือนแบบใช้แล้วเลยนะแม่
เกี่ยวไหมครับว่าใช้แล้วกับมือหนึ่งเนี่ยมันมันจะขลังกว่ากัน

เป็นยังไงบ้างล่ะครับได้รู้ที่มาที่ไปของกระทะแม่ม่ายกันแล้ว
ก็ชักอยากจะรู้แล้วล่ะสิครับว่ามันช่วยให้ค้าขายดีขึ้นหรือเปล่า
งั้นเราไปถามแม่ค้ากันดีกว่าครับ
เจอแล้วครับกับเจ้าของร้านสวัสดีครับ
นี่คือคุณนันเจ้าของร้านที่บอกว่าเอากระทะไปตั้งตรงเสาไฟเมื่อกี้นี้

ความปังความเฮงระหว่างก่อนกับหลังที่จะเอากระทะมาตั้งเนี่ยฮะ

ก่อนที่จะเอามาตั้งก็ เงียบค่ะลูกค้าเงียบ อืม
แบบมาบ้างไม่มาบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะแบบเงียบขาดไปเลยยอดตกเลยค่ะ
พอเอากระทะมาติดก็ลูกค้าก็เข้ามาซื้อเรื่อยค่ะ
อยากจะรู้แล้วเอ๊ะที่มาที่ไปของการลงยันต์นะครับมาจากไหนอะฮะ

อ๋อมาจากหลวงลุงนั่นเองที่วัดอะไรฮะ

เอาล่ะคุณผู้ชมเรารู้พิกัดแล้วถ้างั้นเราไปที่วัดแขมโค้งกันเลยไปเลยครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดแขมโค้งแล้วครับเดี๋ยวเราไปไขปริศนาแล้วก็หาคำตอบเกี่ยวกับกระทะแม่ไม้กับพระอาจารย์กันครับ
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กับพระอาจารย์ชิด
แห่งวัดแขมโค้งแล้วนะครับนมัสการนะครับ
พระอาจารย์เองเนี่ยเป็นคนที่ริเริ่มที่จะคิด
ตัวอักขระนี้ขึ้นมา เพราะว่าที่ได้มาจากเบื้องบน

ทำไมถึงทำอักขระหรือว่าลงยันต์แบบนี้บนลงกระทะครับอาจารย์
ว่าอันนี้สำหรับยันไงช่วยกันของคุณไสยถูกกระซ้ำย่ำดี
เอากระทะไปห้อยมันก็เข้าบ้านไม่เข้าสู่คนไม่ได้
อักขระครับพระอาจารย์ครับ อันนี้มันคืออักขระอะไรฮะผม

ภาษาขอมแต่แปลเป็นไทยนะโมพุทธายะ
พระเจ้าห้าพระองค์แปลความหมายมันได้
แล้วก็นาชาลิตีมหาลาภอะไรมันก็อยู่ในตัวนั้นหมด
ในส่วนของยันนะครับพระอาจารย์ลงในส่วนของหน้ากระทะก็ได้หลังกระทะก็ได้ใช่ไหมครับ
ไม่นิยมหลังและยังจะเดินถอยหลังใครนิยมเดินถอยหลังนะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือความเชื่อของคนแล้วก็กับกระทะใบนี้นะครับ
เรียกได้ว่าหูวันนี้ได้มารู้นะว่ากระทะเป็นยังไงอัคระเป็นยังไงก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับ
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ วันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พระอาจารย์ชิดมากเลยนะครับ ขอกราบขอบพระคุณนะครับ
และวันนี้ครับผมจูด้งต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว ครั้งหน้าผมจะพาไปดูอะไรอีก อย่าลืมติดตามครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ